คุณผู้ชมครับประสบนิกรในจังหวัดพิศนุโลกค่ะ
เขาได้มีการสะสมพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ภูมิพลอดุลยเดชสะสมมานานกว่า สิบ ปีแล้วนะคะ
ตอนนี้เขาบอกว่ามีกว่า หนึ่งพัน ภาพ เขาตั้งใจว่าจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ
ให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมพระบารมีและได้ติดตามพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
ติดตามได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มค่ะ
บัญชาวาจาสุวรรณนั่งดูพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
และทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ
เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่ห่างไกล

หนังสือที่เก็บรวบรวมพระราชกรณียกิจต่างไว้
เพราะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
พระราชทานสิ่งของให้กับเด็กนักเรียน
ในสภาพที่แต่งกายสุดโทรม
คือหนึ่งในพระบรมชายาลักษณ์
และรักพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดไม่ได้
เพราะพระบรมฉายาลักษณ์นี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงพระราชหฤทัยอันเปี่ยมล้นไปด้วยพระเมตตาแก่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า
และประจักษ์ชัดว่าประชาชนทุกคนคือประสบกนิกร ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารของพระองค์
และทุกคนจะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างเท่าเทียมกัน โดยไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ
มีการประกวดภาพเกี่ยวกับภาพประทับใจ ผมก็เลยให้ลูกชายเนี่ยเอาภาพนี้ไปประกวดก็ได้รางวัลมาครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบกับหน่วยงานราชการไม่ได้ว่าใคร
นะครับ แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบแต่งตัวไม่เรียบร้อยสมัยนี้มันจะเข้าอย่างนั้นไม่ได้ นี่นะครับเป็นกรณีตัวอย่างที่ฝังใจของผมมาก
ว่าพระองค์ท่านไม่ไม่ไม่ยึดถือใดๆทั้งสิ้นเลยครับ
บัญชาใช้ห้องบนบ้านภายในตำบลอรัญยิกอำเภอเมืองพิษณุโลก

เป็นสถานที่เก็บรวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า มานานกว่า สิบ ปี
แรกเริ่มก็สะสมทีละเล็กทีละน้อย
ค่อยเก็บตามคำสอนของพระองค์ท่าน
ว่าค่อยๆทำอย่างพอเพียง
จนปัจจุบันมีพระบรมชายาลักษณ์
ในห้องแห่งนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ภาพ
หนังสือพิมพ์หนังสือนิตยสาร
โปสการ์ด ปฏิทิน และต่างๆอีกมากมาย
ที่มีพระบรมชายาลักษณ์ของพระองค์

จะเปิดห้องนี้เป็นพิพิธภัณฑ์
เพื่อให้เด็กและประชาชนที่สนใจ
ได้เข้ามาศึกษาพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน
เพื่อจะได้รู้ว่าทำไมชาวไทย
ถึงรักพระมหากษัตริย์พระองค์นี้สุดหัวใจ
ครับผมก็จะเก็บภาพพระองค์ท่านไว้เรื่อยๆครับ
ถึงแม้จะเป็น ท่านพระองค์ท่านสวรรคตอะไรเนี้ย

ไปเอาเก็บมาให้หมดทุกฉบับครับ
มันเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเรา เรา
เพราะว่าพระองค์ท่านเป็นหนึ่งเดียวในโลกนี้

ผมก็กะว่าถ้าเกิดปีหน้า

ผมจะทำเป็นพิพันธ์เล็ก
เพื่อที่จะให้เด็กและเยาวชนมา ได้ดูได้เห็นว่า
พระองค์ท่านสอนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเพื่ออะไรอย่างไร
เก็บเล็กผสมน้อยอย่างไรพออยู่ได้อย่างนี้
ผมก็จะยึดถือของพระองค์ท่านตลอดไปในในที่ผมเก็บมานี่นะครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช
พระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ตลอด เจ็ดสิบ ปี

ทรงทุ่มเทตลอดเจ็ดทศวรรษที่ทรงครองราชย์
แม้จะทรงมีพระอาการประชวร
แต่ก็ยังทรงงานอยู่ตลอด
เพื่อให้ราษฎรอยู่ดีกินดี
พื้นที่ต่างๆที่เคยธุรกันดาล
ได้รับการพัฒนาและแก้ไขให้ดีขึ้น
สิ่งที่พระองค์ทำทั้งหมดนี้

และทรงทุ่มเทพระวรกายตลอดพระชนชีพ
เพื่อความผาสุกของราษฎร
สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน